คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าอาการป่วยของนักร้องลูกทุ่ง
คุณผู้ชมคะมีข่าวลือเพจดังหลายเพจ
ขึ้นภาพไว้อาลัยขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณอาแสงสุรี
นี่อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้ค่ะขอแสดงความเสียใจในการจากไปของอาจารย์แสงสุรีรุ่งโรจน์ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ภรรยาเขาตกใจเลยนะคะคุณแอนตกใจมากนะคะคุณแอนโทรเช็คโรงพยาบาลเลยอะ ว่าว่าตกลงอาแสงสุรีเป็นยังไงบ้าง
ทางโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลสมุทรสาครคุณหมอบอกว่ายังไม่ตายค่ะ คุณอายังมีชีวิตอยู่นะคะ ครับ
อันนี้ข่าวปลอมนะคะที่ร่วมไว้อาลัยแสดงความเสียใจเนี่ยค่ะคุณหมอยืนยันว่าอาการล่าสุดคือระบบหายใจดีขึ้นเหนื่อยน้อยลง
ชีพจรเต้นปกติแล้วก็ฉีดยาที่ใต้คางนะคะเพื่อให้ยากระจายไปถึงปอดนะคะ
อันนี้คือความคืบหน้าอาการล่าสุดที่ทีมข่าวของเราตรวจสอบเมื่อช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
คุณหมอก็เลยบอกว่าให้คุณอาแสงสุรีเนี่ยพักผ่อน เพราะว่าเวลาตื่นตื่นแล้วจะดิ้นนี่นะคะก็ต้องให้พักผ่อนให้มากที่สุด
อันนี้เป็นภาพเก่าวันที่มีการไปเยี่ยมกันตั้งแต่ต้นน่ะนะคะคือในเพจของแสงสุรีรุ่งโรจน์ซึ่งภรรยาก็คือคุณแอนเป็นคนโพสต์นะคะก็ชี้แจงทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะ
เขียนข้อความยาวๆเลยชี้แจงกระแสข่าวลือนะคะก็อย่าแชร์ข่าวมั่วก็อยากจะให้แบบให้เกียรติครอบครัวด้วยอะค่ะ ไปบอกว่าคุณอาแกเสียชีวิตแล้วอะไรแบบเนี้ยคุณอายังอาการดีขึ้นด้วยซ้ำนะคะจริงๆแล้วทีเนี้ยมีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสัญญาพรนารายณ์เจ้าของเพลงดังสัญญาเหมือนสายันสอืมครับ อยู่ตลอดใช่ไหมคะ นิทกับ คุณอาแสงสุรี ค่ะ ครับผม ใช่ครับ
แต่พอรู้ว่าติดโควิด สิบเก้า ก็ไปเยี่ยมไม่ได้ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจไป ทีนี้นอกจากส่งกำลังใจขอส่งบทเพลงไปด้วย อืม
ฝากบทเพลงสัญญาเหมือนสายันไปให้น้องรักก็คือคุณอาแสงสุรีนะคะ
และเชื่อว่าข่าวลือค่ะที่บอกว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ย
มันเหมือนกับเป็นการต่อชีวิตน่าจะเป็นการต่อชีวิตให้หาย
และกลับมาจับไมค์ร้องเพลงด้วยกันอีกนะคะ
เอาเพลงของแสงสุรีหรือว่าเพลงของสัญญา
ก็เป็นห่วงครับผมก็คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงเขานะฮะเพราะว่าศิลปินคนหนึ่งที่อยู่ในตำนานนะฮะแสงสุริรุ่งโรจน์
ตอนแรกก็มีแบบข่าวลือว่าอาเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นแรงใจให้กับแสงสุรีรุ่งโรธนะครับ
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน
ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพัน
ทำไร่ใกล้กันจนตะวันตกดิน
นี่แหละฮะคือต้นฉบับเลยของเพลงนี้
ใช่ แต่คุณคุณไทยธนาวุฒิเอามาร้องตอนหลังนี่โอ้โหตอนนั้นก็ดังมาก นะฮะ ดังมาก